ทีนี้เอาใจคนที่ชอบทานติ่มซำกันหน่อยตั้งใจฟังให้ดีติ่มซำแสนอร่อยที่จังหวัดตรังร้านจันโอชาติ่มซำคำโตมีโปรโมชั่นมาฝาก
ไปค่ะ ไปที่ร้านจันโอชาติ่มซำคำโตนะ อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
คุณผู้ชมฟังชื่อร้านไม่ต้องตกใจนะคะคุณค่ะเออนี่คือร้านของคุณ คุณคุณเรวัตแล้วก็คุณศศิธร คุณ
โอเค ค่ะเขาเป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านค่ะคุณ บอกชื่อเจ้าของเฉยๆค่ะ เล่าให้ฟังเฉยๆนะ
ร้านแห่งนี้เป็นร้านติ่มซำร้านดังนะจริงๆเขาเปิดมาเจ็ดปีได้แล้วคุณ มีติ่มซำให้เลือกเยอะมากเขาบอกมากกว่าว่าคุณดู มากกว่าห้า สิบหน้า เยอะ มาก อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห และลานตา เฮ้ย เอา จริง ๆนะไปกินวันหนึ่งก็เลือกไม่หมด
ต้องเข้าถูกต้องอันนี้เข้ากันมากเลยแล้วก็อย่างที่บอก
นอกจากเมนูติ่มซำบากุเตแล้วเนี่ยทางร้านก็มีเมนูเครื่องดื่ม
เอาไว้ให้บริการมากมายนะคะถูกอกถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลย
และอย่างที่บอกวันนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นมาฝากไปฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการตลอดข่าวทุกคนนะคะ วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนๆรายการตลอดข่าวโดยเฉ
พาะเลยค่ะ เพียงแค่มาทานที่ร้านนะคะ
บอกเราว่ารู้จักรายการเราจากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้ค่ะ
รับไปเลยค่ะส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะคะ โปรดีโปรเด็ดแบบนี้มีเฉพาะวันนี้
จนถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุน แล้วมาใช้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนและบอกด้วยว่าดูมาจากรายการตลอดข่าวนะคะรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
ใครอยากจะไปชิมนะแวะกันไปได้จำชื่อร้านนะจันโอชาติ่มซำคำโตจังหวัดตรัง
ร้านเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหยุดทุกวันพุธนะคะ
ลูกค้าแต่ละคนเวลาเขาสั่ง โอ้โหต้องเรียกว่าเป็นคอนโดเลยนะ เต็มโต๊ะ
ชอบกินอะไรติ่มซำคุณชอบทานอะไรกัน อะคุณล่ะ ขนมจีบต้องมี
ดิฉันชอบผักกาดที่ห่อหมูข้างในดิฉันชอบไอ้ที่มีไข่แดงข้างบน
เออไปด้วยกันได้พวกเรานะเดี๋ยวไปสั่งกัน
ไปพร้อมกัน ลุย ครับ มีโปรโมชั่นด้วย นะคะ